แนะนำร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือโอ่งกะลานะคะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
นี่ร้านเขาก็ดูน่านั่งนะ มีโต๊ะมีสวนอะไรต่างๆร่มรื่น จริง
แต่ไฮไลท์ก็คือนี่กระทะทองเหลืองนี่แหละค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้อายุกว่าร้อยปี โอ้โห
มาตั้งหน้าร้านโชว์พร้อมกับภาชนะที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็คือกะลามะพร้าวค่ะ ครับ
เจ้าของร้านคือคุณนบพลคุ้มวงนะคะบอกว่าจุดเด่นของร้านก็คือการแต่งร้านละอย่างหนึ่งนะคะ
ก็คือเอากระทะทองเหลืองเนี่ยมาโชว์ไว้แล้วก็ยังมีโอ่งมังกรให้คุณลูกค้าดูแล้วมาทำเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วย
อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะ ชามก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากกะลามะพร้าวพร้อมกับ ก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนู อะไร
แค่เห็นแล้วก็อยากจะทานแล้วนะคะร้านนี้เปิดได้แค่เดือนเดียวนะคุณยังไงครับ
แต่ลูกค้าอุดหนุนกันต่อเนื่องแน่นทุกวันโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยยอดขายวันหนึ่งประมาณสองร้อยชามได้อะ
ลวกกันทั้งวันนะคะ แล้วน้ำซุปที่เห็นเนี่ยนะ เขาบอกเลยว่าเป็นสูตรโบราณของคุณย่า ครับ นี่
และลูกหลานก็ทานกันได้ทานกันอิ่มอร่อยทุกคนในครอบครัวนะคะ
แม้จะเป็นสูตรโบราณของคุณย่านะคุณชนะคุณใบตองแต่ว่าเฮียนพพลเนี่ย
เขาก็นำมาปรุงมาปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า
ด้วยการแนะนำ เมนูเส้น ต่างๆเลือก เลยคุณ จะกินเส้น แบบไหนมีครบ นั่น คือ รื้อบ้านเพื่อ ว่าจะทำ ห้องเก็บข
ส่วนวัตถุดิบนั้นสดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนการันตีได้เห็นไหม
เขามีมาตรฐานในการทำอาหารแบบนี้ด้วย คุณนพพลเล่าถึงเรื่องราวของกระทะทองเหลืองใบนี้ให้ฟังด้วยนะคะ
บอกว่าที่มาที่ไปก็คือคุณย่าเนี่ยเคยใช้กระทะใบนี้
ใส่เรือเร่ขายก๋วยเตี๋ยวในคลองร้อยสายชุมชนในบางในบางเมืองสุราษฎร์ธานี นะคะ ครับ
แล้วก็ได้นำกระทะทองเหลืองตัวนี้แหละนะคะเก็บเอาไว้
จนกระทั่งคุณนพพลเนี่ยได้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยนำมาโชว์เอาไว้เป็นที่ระลึก
เป็นที่เตือนใจว่าครั้งหนึ่งคุณย่าก็เคยทำนะคะแล้วก็จะได้ให้ลูกค้าจดจำด้วยว่า
ร้านนี้แหละร้านเตี๋ยวเรือโอ่งกะลานี่แหละเป็นร้านดีร้านเด็ดนะคะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนแวะเวียนไปชิมกันได้เลยค่ะร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ
ก็บอกพิกัดแล้วกันเนาะร้านอยู่ติดริมถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดฝั่งขาไปกระบี่
ตำบลท่าเรืออำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราธานีอะจดเบอร์ไว้ได้จ้ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ สี่ เก้า ค่ะ เตี๋ย วเรือโอ่ง กะลา ก่อนเบลอเธอ โอ่งใหญ่ขนาดนี้เลย เนาะโอ้สวยงามนะคะ